คณะรัฐมนตรีนะคะเห็นชอบให้กระทรวงวัฒนธรรมค่ะจัดกิจกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปี สองพัน
ด้วยกิจกรรมหลัก สี่ กิจกรรมด้วยกันค่ะ
นายวีระโรจน์พจนรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเปิดเผยว่า
คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบกรอบแนวทางการจัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี
ส่งท้ายปีเก่าวิถีไทยต้อนรับปีใหม่วิถีพุทธ พุทธศักราช สองพันห้า

กิจกรรมแรกนะคะก็คือการจัดกิจกรรมถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มหาวชิราลงกรบดินทรเทพยาวรางกูล
และกิจกรรมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดช
กิจกรรมที่สองค่ะเป็นกิจกรรมการสวดมนต์ข้ามปี
ส่งท้ายปีเก่าวิถีไทยสี่ศาสนา
ทั้งพุทธคริสต์พรามฮินดูแล้วก็ซิกซ์
รวมถึงจัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีอาเซียน สิบห้า จังหวัด
ที่มีชายแดนติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้านในกลุ่มอาเซียน
และกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีในต่างประเทศจำนวน ห้าร้อยสี่ วัด
กิจกรรมที่สามนะคะเป็นการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์

เช่นการทำความสะอาดพื้นที่สาธารณะ
โดยกระทรวงวัฒนธรรมจัดกิจกรรมทำความสะอาดอุทยานประวัติศาสตร์
พิพิธภัณฑ์และแหล่งวัฒนธรรมต่าง
ส่วนกิจกรรมสุดท้ายค่ะ กิจกรรมที่สี่
เป็นการจัดกิจกรรมนับถอยหลังการเข้าสู่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย
นอกจากนี้นะคะกระทรวงวัฒนธรรมยังเตรียมกิจกรรมอื่นๆ เช่น
การกราบบูชาพระพุทธปฏิมาในพระมหากรุณาพระมหากษัตริยาธิราชเจ้า
โดยนำพระพุทธรูปสำคัญแสดงปางต่างๆจำนวนสิบองค์
การไหว้พระสิบวัดสืบสิริสวัสดิ์สิบรัชกาล
การเปิดอุทยานประวัติศาสตร์พิพิธภัณฑ์ให้เข้าชมฟรี
การจัดแสดงดนตรีและการแสดงทางศิลปวัฒนธรรม ความเป็นไทยสู่ใจประชาชน